ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ติดตามกันในวันนี้จบไป
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
เจอกับห้องเย็นท่าข้ามเหมือนบอลแพ้ทางไปแล้ว
แต่ว่าสถานการณ์ในเกมถ้าเกิดได้ติดตามดูกันเนี่ย
คือมันก็ไม่ค่อยเข้าทางชนบุรีเท่าไหร่นะครับดูกันหน่อยดีกว่า
นัดที่สองของซีซั่นนะครับเล่นในบ้านชุดน้ำเงินชลบุรี
สามครั้งหลังสุดเจอห้องเย็นท่าข้ามนะครับ แพ้ทั้งหมดเลยครับ
แล้วก็โอกาสของชมบุรีมีก่อนด้วยนะครับ
พวกเขาขึ้นนำนาทียี่สิบเก้าจากจิรวัฒน์สอนวิเชียรครับ
ห้องเย็นพลาดเจอตัดได้ยิงสวนทีเดียวเข้าไปเลย
ก็เฮกันลั่นสนามนะเพราะอยากจะเก็บชัยชนะนัดนี้ให้ได้ด้วย
แต่หลังจากนั้นมันมีจังหวะเสียประตูเนี่ยครับ
ที่สองก็เลยกลายเป็นเสียประตูตีเสมอ
กูกู้ผ่านบอลให้กับเปียนัทนุษยายิงง่ายๆเลยครับ
และหลังจากนั้นครับ ก็มาเสียจนได้
ใช่ฟาวก่อนหน้านี้ไปแล้วครั้งที่หกเสียจุดโทษไป
คาทาวุฒิเซฟได้และเนี่ยเป็นการฟาวครั้งที่สอง
เสียจุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ไม่รอด
ความพีคคือมัน สี่สิบสอง วินาทีสุดท้ายแล้วอะ
ตอนที่ได้จุดโทษแล้วยิงเข้าไปมันก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับ
จะเอาคืนก็เป็นว่าห้องเย็นท่าข้ามได้ประตูนี้
กลายเป็นประตูชัยชนะ สองหนึ่ง เก็บหกคะแนนเต็ม
ส่วนชนบุรีแพ้นัดแรกในซีซั่นนี้อย่างรวดเร็วเลยครับ
ส่วนณตอนนี้นะคะก็ยังมีที่แข่งขันกันอยู่ด้วยนะคะ
เป็นคู่ระหว่างบางกอกซิตี้เจอกับสิงห์สมุทรสาคร
ส่วนคู่เย็นค่ะหกโมงครึ่งนะคะก็มีสองคู่ค่ะ
ราชนาวีเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดเป็นทีมน้องใหม่นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็คือสุราธานีเจอกับศรีสะเกดค่ะ
ไปดูหลังเกมฟุตบอลเจลีกกันบ้างนะครับ
ต้นสังกัดของทั้งสองคนครับนักเตะทีมชาติไทย
ก็ทั้งชนะทิพย์แล้วก็ทิศิพันธ์ครับ
สองนักเตะทีมชาตินะครับลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงให้กับต้นสังกัดด้วยกันทั้งคู่

ก็บอกค่ะว่าก่อนเกมได้พูดคุยกันก่อนนะ
ระหว่างนิวกับเจนะคะแล้วก็บอกว่า
จะรับใช้สโมสรให้เต็มที่เพราะฉะนั้นจังหวะที่ปะทะกันในเกม

แล้วเจก็ยังเชื่อด้วยว่านิวจะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อีก
นิวก็บอกเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ที่เพิ่งผ่านไปที่แข่งกันนะครับ
ส่วนการเจอกับชนะทิพย์ก็ยอมรับว่าเขามีประสบการณ์ในเจลีกมาสองปีแล้ว

ส่วนตัวเนี่ยนิวเองอยากจะค้าแข้งนะครับในเจลีกเยอะเพราะว่าจะส่งผลดีกับทีมชาติแน่นอน
แล้วก็อยากให้นักเตะไทยไปค้าแข้งที่นั่นกันด้วยแบบต่อเนื่องเลย
ก็เห็นได้ชัดนะว่านักเตะที่ไปค้าแข้งในเจลีก
พอกลับมาร่วมงานในทีมชาติโอ้โหพัฒนาไปไกล
ระดับบอลดีขึ้นการจ่ายบอลอะไรก็ตามแต่
สนคติวิธีคิดนะครับเล่นแบบใจเย็นนะครับแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดี